ตำรวจสิงห์บุรีค่ะคุณผู้ชมร่วมกับชาวบ้านนะคะไปปิดล้อมคือลักษณะเป็นป่าหญ้าหลังเขื่อนเนี่ยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดคือตอนที่ไปจับกุมเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วตอนที่อยู่โรงพยาบาลหลบหนีค่ะสุดท้ายก็ต้องไปตามจับกุมกันแบบนี้นะคะเล่นเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ชาวบ้านเขาเหนื่อยเลยนะคะไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ มันเหยียบมันเหยียบ ขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้น ขึ้นหน้าเขื่อน ขึ้นตรงบันไดอะอีกสองว่า บอยลงมาขึ้นสมอยสมอย ต้องไม่ต้อง เห็นไหมคะผมเผ้ารกรุงรังผู้ชายคนนี้แหละค่ะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะ
ชื่อชื่อเล่นคือนายสรรชื่อจริงก็คือนายคมสรรซ่อนกลิ่นค่ะ
หลบอยู่ที่พงหญ้าหลังเขื่อนกั้นแม่น้ำเจ้าพระยา
สุดท้ายชาวบ้านกับตำรวจจากชุดสืบตำรวจภูทรสิงห์บุรี
ต้องไปเอาตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะสืบเอ้ยสันเอ้ย
ทีนี้เนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ย้อนกลับไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
ครั้งนั้นเนี่ยนะตำรวจจากสภ.อินบุรีเนี่ยเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลประสุกไปเจอนายสรรเนี่ยอยู่บริเวณชั้นสองของตัวบ้าน
ในสรรเห็นตำรวจก็เลยกระโดดลงมาที่พื้นด้านล่าง

แต่ตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณชายโครงนะคะ
แล้วก็ไปตรวจค้นพบยาบ้าสิบเมตรไอซ์ ศูนย์จุดหกแปด กรัม

แต่ว่าหลักมนุษยธรรมเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ต้องหา
แต่ผู้ต้องหาเจ็บไงต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจนำตัวนายสันค่ะไปส่งที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี
หลังจากที่ได้รับการรักษาแล้ว

หนีออกทางช่องระบายอากาศแล้วก็หลบหนีไป
ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรสิงห์บุรี
เขาก็เลยติดตามไล่ล่าอย่างกระชันชิด
พอมาถึงบริเวณนี้แหละตรงนี้ที่เขาไปเจอตัว
นะนายสันกระโดดลงไปที่ป่ารกทึบด้านล่าง
ตำรวจเขาก็เลยเอาล่ะตามไปจับกลุ่มตัวมาได้นะคะ
ก็ไปขออาสาสมัครทั้งประชาชนคนหาปลาแถวนั้นช่วยกันปิดล้อม
นานเกือบชั่วโมงที่สุดแล้วก็จับตัวนายสันได้
ค่ะก็ต้องถูกส่งตัวกลับไปที่โรงพักอินบุรีนะ